เราพาคุณผู้ชมไปรับฟังเสียงจากหัวใจ
ของอาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์นะครับ
ที่บอกนะครับว่าการสร้างวัดร่องคุณ
ที่มีความงดงามแล้วก็มีความอลังการนั้น

แล้วก็เพื่อจะถวายให้เป็นศิลปะประจำยุคของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยครับ
ผมทำเหรียญ เมื่อท่าน ประชวรครั้งแรก ผมออกแบบเหรียญ ผมทุ่มเท วัดลงคุณ

ให้คนทั้งโลกรู้จักงานศิลปะของยุคสมัยของพระองค์ที่ยิ่งใหญ่

เพื่อตอบแทนพระคุณของท่านที่ท่านเมตตาต่อประชาชนทั้งประเทศ
ทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อ เพื่อประชาชน

เอ่อล้นอาบแก้มอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
และผู้สร้างศิลปะวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย
เมื่อเล่าถึงความทรงจำสมัยเคยถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญอันยิ่งใหญ่
ให้อาจารย์เฉลิมชัยเพียรฝึกฝนฝีมือการวาดภาพมาตั้งแต่ยังเด็ก ด้วยความหวังว่า
สักวันหนึ่งเมื่อวาดภาพเก่งแล้วจะมีโอกาสเข้าเฝ้าและถวายงาน
นับเป็นจุดเริ่มต้นการสร้างสรรค์ศิลปะสมัยใหม่ด้วยความตั้งใจไม่ซ้ำใคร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
ตั้งใจเลยว่าผมจะทำถวายงานให้พระเจ้าอยู่หัวที่เป็นงานศิลปะในยุคสมัยใหม่ที่ไม่ลอกราชการใด
ผมจึงเลือกเรียนวิชาศิลปะไทย เพื่อที่จะสร้างงานศิลปะไทยให้พัฒนามาสู่ความเป็นศิลปะ

อาจารย์เฉลิมชัยใช้เวลากว่า สี่ ปีเต็ม อุทิศตัวและหัวใจ
เดินทางไปที่วัดพุทธประทีปกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ด้วยความตั้งใจอันเปี่ยมล้นที่จะสร้างศิลปะยุครัชกาลที่เก้าให้ได้
กระทั่งในที่สุดมีโอกาสรับใช้เบื้องพระยุคลบาท
ด้วยการวาดภาพประกอบหนังสือพระมหาชนก บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
การถวายงานพระมหาชนกนั้น จึงทำให้ผมล่วงรู้หลายๆอย่างจากพระองค์ท่าน
ทุกสิ่งทุกอย่างผมเห็น พระองค์ท่าน ตรวจงานของพวกเราเป็น ปึ้งใหญ่ขนาดใหญ่
แล้วก็สเก็ตของเราเป็นหลาย จะเป็นร้อยรูป
ที่ท่านพระองค์ท่านเอากลับไปที่ ที่วังแล้วก็ ท่านขับรถมาเอง
ท่านขับรถแล้วหอบรูปของพวกหอบรูปที่ท่านตรวจ
แล้วท่านมาถึง ก็หอบลงรถคนเดียวขับมาคนเดียว
แล้วก็เอามาวาง แล้วก็บอกว่า เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลย
ท่านรับสั่งกับพวกเราพวกเราตกใจมาก

โอ้เป็นความยิ่งใหญ่เหลือเกินเลย
คือพระมหากษัตริย์ที่ ที่ทุ่มเทกับทุกอย่าง
อย่างละเอียดอย่าง ละเอียดทุกอย่างแล้วทุ่มเทมากๆเลย
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
อาจารย์เฉลิมชัยได้ตั้งความปรารถนา
อุทิศชีวิตทุ่มเทสร้างงานพุทธศิลป์จนเกิดเป็นวัดร่องขุ่น
ศิลปะประจำรัชกาลที่เก้าให้คงอยู่สืบไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน